มาดูอุบัติเหตุค่ะหลายจังหวัดเลย
ทั้งที่ฉะเชิงเซาชนบุรีแล้วก็อ่างทอง
ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุ

จนทำให้รถกระเด็นไปที่เกาะกลาง
หลังจากนั้นไม่พอค่ะกระบะคันเดิม
ยังไปพุ่งชนรถอีกคันนึงได้รับความเสียหาย
ดูภาพกันหน่อยค่ะ เร็วมาจากไหนกันเนี่ยนะฮะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
นะครับมาแรงมากนะคุณนะ มาแรงมาเร็วเลยดูสิโอ้โหจังหวะนี้ ใช่ค่ะ
รถกระเด็นขึ้นไปที่เกาะกลางแล้วก็โน่นไป ชนคันที่สองอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ โอ้โหครับ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเป็นที่จังหวัดฉะเชิงเซา
กำลังเคลื่อนตัวออกจากไฟเขียว จนพุ่งข้ามเลนครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคือรถที่เขาขับตามมาก็เบรกกันแทบไม่ทัน
อันนี้เป็นคันแรก ที่กระบะชนส่วนคันซ้ายมือที่อยู่หน้าจอ ครับ
เป็นคันที่สองแล้วดูสภาพหน้ารถกระบะเป็นแบบนี้ค่ะ
โดยคนขับรถกระบะคือนายสมพงศ์สกุลดีบอกว่า
ตอนนั้นผมกำลังขับรถมุ่งหน้าบางปะกง
พอถึงจุดที่เกิดเหตุมันเป็นไฟเขียว
ผมก็ขับตรงไปจู่รถคันหน้ามันเบรกกระทันหัน
ก็เลยทำให้รถกระบะของเขาเนี่ยไปพุ่งชนท้ายรถแจ๊ส
ส่วนคนขับรถที่ถูกชนท้ายคือนางสาวพรวดีมหาปาน
ก็ให้การนะคะบอกว่าตัวเธอกำลังขับรถ

ทีนี้ตอนเธอเคลื่อนออกจากไฟเขียวปกติจู่กระบะของนายสมพงศ
ก็มาชนท้ายแบบเต็มแรงกระเด็นข้ามเลน

โชคดีนะยังรอดชีวิตมาได้
เพราะว่าข้ามเลนไปแล้วฝั่งนู้นถ้ามาเร็วมาแรงเนี่ย
ชนเธอซ้ำอาจจะตายได้นะฮะ

ใช่ครับที่ชนบุรีก็มีภาพจากกล้องวงจร
ปิดหน้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตนะฮะ

ขณะที่รถคันนี้มาเร็วมาแรงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งตามรถยนต์มาทางตรง
แล้วรถเก๋งสีขาวพุ่งข้ามเลนมาชนรถจักรยานยนต์

เราเห็นภาพจากกล้องคือจังหวะที่
รถสีขาวมันลากรถจักรยานยนต์มาแล้วนะฮะ

คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายวรวุฒิบำรุงศุกร์อายุยี่สิบเก้าปี
ก่อนที่รถเก๋งจะหักหลบแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
จนรถพังยับติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมพร้อมทีมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลชมบุรีนะครับ
ได้นำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านายวรวุฒิคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกชน
นพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ขณะที่นายสุภเริกถนอมเงินอายุ สามสิบเก้า ปีรอปภแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวคือคันสีขาวเนี่ย
มีอาการคล้ายคนเมาไม่ตอบคำถามไม่พูดไม่จา
หรือว่าพูดออกมาก็จับใจความไม่ค่อยได้นะครับ
โดยจับใจความว่าส่วนหนึ่งว่าจะไปให้การกับตำรวจเอง
ไม่ขอเปิดเผยอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่ตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมปิดท้ายกันที่อ่างทองนะคะ
อ่างทองเนี่ยเกิดเป็นอุบัติเหตุรถกระบะหักหลบรถมอเตอร์ไซค์
เสียหลักแล้วก็ไปชนชาวบ้าน
ที่เขามาช่วยเปลี่ยนยางรถตู้ข้างทาง
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งศพ

หลังจากนั้นเนี่ยกระบะก็ไปพุ่งชนอาคารพาณิชย์สองคูหา
ริมถนนอ่างทองโพทองที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทอง
คนขับเนี่ยติดอยู่ในรถนะคะอาการสาหัสเลย
ดูสิคะกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลโพทอง

ต้องใช้เครื่องมือตัดทางใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่า
ถึงจะสามารถช่วยคนเจ็บออกมาได้
คนเจ็บที่ขับรถกระบะคือนายจรรย์ฤทธิเดชอายุ สามสิบหก ปี
อาการสาหัสนะคะแขนซ้ายเนี่ยผิดรูปแล้วก็ซี่โครงหัก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
สอบพยานผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ